ท่านผู้ชมครับเรื่องของฝีดาดลิง ค่ะ
นอกจากโควิดช่วงนี้ก็ฝีดาดลิงนี่แหละ ใช่ค่ะ
คนไทยได้ยินข่าวแล้วกังวลเหลือเกินนะฮะ
คนกังวลใจค่ะเพราะว่าโควิดสิบเก้าแพร่ระบาดแล้วมันก็รุนแรงไงคะ
โอ้โหพอมันมีฝีดาดลิงมาต่ออย่างเงี้ยโอ้โห
คนก็กังวลว่ามันจะแพร่ระบาดรุนแรงเหมือนกับโควิดสิบเก้าหรือเปล่า

พบการระบาดของฝีดาดลิงในประเทศที่ไม่ใช่ถิ่นระบาดของโรค
ซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยแน่นอนว่าคนเนี่ย
หวั่นวิตกอย่างแน่นอนว่าจะรุนแรงเหมือนโควิดสิบเก้าไหม
ใช่ค่ะมันเป็นการระบาดนอกถิ่นฐานปกติก็จะระบาดในแถบแอฟริกาใช่ไหมคะ
คนก็เลยกังวลใจคนก็เลยอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับฝีดัดลิงให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
จุดเริ่มต้นของฝีดาดลิงเนี่ยมันเริ่มต้นระบาดมาจากไหน
ความรุนแรงของโรคมากน้อยขนาดไหนจะเข้ามาไทยหรือไม่
แล้วถ้าเกิดว่ามันหลุดรอดเข้ามาในไทยจริงเนี่ย
เราจะแก้ไขจะป้องกันจะรับมือได้ยังไงบ้าง
ติดตามจากคุณเขมสอนได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะโรคฝีดาดลิงไม่ใช่โรคอุบัติใหม่เหมือนกับโควิด สิบเก้า นะคะ
เป็นโรคที่เคยเกิดขึ้นแล้วและยังระบาดอยู่
แต่เป็นการระบาดในวงจำกัดในแถบแอฟริกากลางและแอฟริกาตะวันตกค่ะ
ส่วนการระบาดในปัจจุบันเริ่มต้นขึ้นจากกรณีชายชาวอังกฤษ
เดินทางไปที่สเปนแล้วก็ไปติดเชื้อฝีดาดลิงจากที่นั่นนะคะ
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับไปที่อังกฤษ
จนทำให้เกิดการแพร่กระจายทั้งในประเทศอังกฤษและประเทศอื่นๆในแถบยุโรปค่ะ
ซึ่งฝีดาดลิงนั้นเริ่มต้นขึ้นจากลิงป่า
โดยมีการนำลิงป่าไปวิจัยที่คองโก
ทำให้โรคฝีดาดลิงแพร่กระจายไปค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก็ใช้วิธีการปลูกฝีแล้วก็ฉีดวัคซีนฝีดาดนะคะ
จนทำให้สามารถควบคุมการระบาดได้ให้อยู่ในวงจำกัด
และโรคฝีดาดลิงก็เลยกลายเป็นโรคประจำถิ่นในที่สุดค่ะ
ส่วนการระบาดนอกถิ่นฐานเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนค่ะ
ก็คือพลเมืองชาวอเมริกันนะคะได้มีการลักลอบ
นำเข้าสัตว์ป่าจากแอฟริกาเข้าไปในประเทศ
จนทำให้ฝีดาดลิงไปติดเชื้อสัตว์ที่เป็นสัตว์ประจำถิ่นในสหรัฐอเมริกา
หลังจากนั้นก็แพร่เชื้อไปสู่คนอีกทีนึงค่ะ
จนทำให้โรคฝีดาดลิงแพร่กระจายตอนนั้นเนี่ยมีคนติดเชื้อสักประมาณเจ็ดสิบคนได้นะคะ
จริงแล้วฝีดาดลิงไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในลิงเท่านั้นนะคะ
แต่เกิดขึ้นในกลุ่มสัตว์ฟันแทะด้วยค่ะ
นั่นก็คือหนูกระรอกกระต่ายเป็นต้นนะคะ
สัตว์ที่มีเชื้อฝีดาดลิงอยู่ในร่างกายจะมีอาการแบบนี้ค่ะ
เริ่มต้นก็อาจจะเสื่องซึมไม่ค่อยกินอะไร

และที่สังเกตง่ายก็คือจะมีตุ่มหนองที่ผิวหนัง
ตัวไหนอ่อนแอก็อาจจะปอดติดเชื้อแล้วก็ตายลงในที่สุดนะคะ
ส่วนคนค่ะคนที่รับเชื้อฝีดาดลิงมาสี่สัปดาห์แรก
หลังจากนั้นก็จะมีตุ่มหนองขึ้นตามผิวหนังตามร่างกายนะคะ
ซึ่งจริงแล้วสิ่งเหล่านี้จะหายไปเองได้ในที่สุด
ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของร่างกายแต่ละคนค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า
เราจะรักษายังไงจะป้องกันยังไงได้บ้าง
วันนี้ค่ะมิวได้ไปพูดคุยกับศาสตราจารย์เกียรติคุณดรวสันต์
จันทราทิศหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์นะคะ
โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
อาจารย์คะอยากมาขอความรู้จากอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของโรคฝีดาษลิง
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจแบบง่ายนะคะมันคืออะไรคะ
โรคฝีดาษลิงนี้ใช่ไหมครับก็เป็นไวรัสครับ
ซึ่งก็เป็นพี่ๆน้องๆกับไวรัสที่ทำให้เกิดไข้ทรพิษหรือฝีดาษคน
จริงๆแล้วเนี่ยการระบาดเนี่ยเขาจะระบาดระหว่างสัตว์สู่สัตว์
เป็นสัตว์ฟันแทะจริงๆไม่ใช่ลิงด้วยซ้ำนะครับ
การที่เขาหลุดมาที่คนมันเหมือนเป็นอุบัติเหตุมากกว่า
เพราะฉะนั้นพอมาอยู่ในคนเนี่ยการแพร่ระบาดเนี่ยจะไม่รวดเร็วว่องไว
การติดต่อเนี่ยจะแพร่โดยการสัมผัสโดยตรง ระหว่างผิวหนังกับผิวหนังเนี่ยนะครับ ค่ะ
จะเป็นหลัก ไม่ใช่เป็นการไอจาม
คือถ้าเกิดไอจามมีเสมหะเนี่ยต้องซึ่งซึ่งหน้าจริงๆ
คือรดหน้ากันอย่างเงี้ยฮะถึงจะได้
ค่อนข้างอุ้ยอ้าย แล้วมันมันไม่ไม่ค่อยจะลอยเท่าไหร่มันจะตก
งั้นก็คือไม่ใช่แบบจะติดกันง่าย

เพราะว่าเวลาเราเป็นเราจะเห็นชัดว่ามีตุ่มมีอะไร

กังวลใจว่าคนที่ติดเนี่ยเพราะว่าอยู่ดีก็มาเกิดติด
ในพื้นที่ที่ไม่ใช่โรคประจำถิ่นในแอฟริกา
ใช่ไหมก็เกรงว่าคนเหล่านี้จะนำเชื้อไวรัสนี้มาติดสัตว์
สัตว์เลี้ยงของเขาแล้วจากสัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจจะเป็นสัตว์บ้าน
แล้วก็ไปสู่สัตว์ป่าซึ่งตรงนี้จะเป็นปัญหาต่อมา
ดังนั้นสิ่งที่กังวลคือกังวลว่าคนที่ติด
จะเอาไปติดกับสัตว์แล้วสัตว์กับสัตว์จะติดกันเอง
แล้วก็ย้อนกลับมาที่คนอีกรอบนึง ใช่ใช่ก็กลายเป็น
เกิดเป็นโรคประจำถิ่นขึ้นมาในแต่ละประเทศ

เห็นรูปในอินเทอร์เน็ตแล้วคนกลัวค่ะ
เรื่องของแผลตุ่มหนองที่ขึ้นเต็มตัวเลยค่ะ

หรือว่าเลือกพื้นที่ร่างกายว่าจะขึ้นตรงจุดไหนมากกว่ากันไหมคะ?

หน้ามือมาก่อนเพราะฉะนั้นจะเห็น จะเห็นว่าอาคนนี้ติดแล้วจะควบคุมได้ง่าย
ดังนั้นวิธีการตรวจคัดกรองโรคก็คือ
มองได้ด้วยตาเลยว่าคุณมีตุ่มหนองมีอะไรขึ้น

แต่ว่าหลายคนยุคนี้เราก็บอกว่า
ถ้าเผื่อว่าเป็นตุ่มหนองแล้วมันทุเลศไปนิดนึงหรือเปล่า
จะมีคนที่ยังไม่แสดงอาการก่อนหน้านั้นทำยังไง

ให้การระบาดของฝีดาษลิงเนี่ยมันเพิ่งเริ่ม
เลยไม่แน่ใจว่าเปอร์เซ็นต์ของการตรวจ

แต่ว่าเขาก็จะแนะนำว่าให้สวอปด้วยนะ
แล้วแบบนี้เรารักษายังไงคะ?

ปรากฏว่าตอนนี้รักษาตามอาการ
สมมติว่าเป็นตุ่มหนองก็ป้องกันไม่ให้เกิดแบคทีเรียใช่ไหมครับ

ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายอัน
ซึ่งเดิมเราใช้รักษาโรคเริม

ตอนนี้สิ่งที่เข้าถึงยากคือวัคซีน
คือตอนนี้เพราะเราเลิกใช้วัคซีนไปนานแล้ว นะฮะ

เราไว้ป้องกันการเกิดอาวุธชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยนะ

แล้วฮะเพราะตอนนี้เป็นระยะที่จะต้องถอดรหัสพันธุกรรม
เพื่อให้มั่นใจว่าที่กำลังระบาดเนี่ยนะ
เป็นฝีดาษลิง แล้วฝีดาษลิงตระกูลไหนด้วย
ตระกูลที่มาจากตอนกลางหรือตอนตะวันตก
เพราะว่ามันทำให้เกิดอัตราการเสียชีวิตไม่เหมือนกัน
หรือว่าถ้าแบบแย่จริงคือตายแล้ว

มีข้อมูลบอกว่าส่วนใหญ่คนที่ติดฝีดัดลิง

แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มชายรักชาย

อยากให้อาจารย์อธิบายแจกแจงประเด็นเหล่านี้หน่อยได้ไหมคะ
การที่เราบอกว่านี่เป็นโรคของกลุ่มของชายรักชายนี่อาจจะผิด

เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันที่จะติด

จะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนชะลา

แล้วก็เพศก็ไม่ได้ บอกได้ว่า

ก็ต้องป้องกันตัวเองในเบื้องต้น
คือตอนนี้ ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้า

คนไปเที่ยวไปให้อาหารลิงเขาบอกเขาเดือดร้อน
คนไม่กล้าไปไม่กล้าไปใกล้ลิง

พ่อค้าแม่ค้าก็ขายของไม่ได้

มันจะแบบแพร่เชื้อสู่เราไหม

ต้องลิงแอฟริกาตอนกลางค่ะ

ไม่ใช่ไม่ใช่ลิงต่างประเทศอย่างเราเนี่ยนะครับ

ยังไงก็ตามเนี่ยอย่าเอาไวรัสไปปล่อยให้ลิง มันไม่ใช่ว่าลิงลิงมีเชื้อแล้วมาให้เราไม่ใช่แบบนั้นนะ กลับทางกัน อ๋อกลับทาง
ผมเกรงแต่ว่านักท่องเที่ยวหรืออะไรเนี่ยซึ่งมีเชื้อไปจับสัตว์แล้วสัตว์ข่วนเอากัดเอา

แล้วสัตว์เนี่ยก็เป็นรังโรค

คุณผู้ชมคะอย่างที่ได้บอกไปค่ะ

ก็เลยส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดลบบุรี

พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ที่นั่นก็บ่นกันอุบเลยนะคะ

ไปติดตามรายละเอียดจากคุณเนติชาวค่ะ
บริเวณหน้าสารพระการอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงา ต่างจากเมื่อก่อนที่
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ทั้งคณะทัวร์เดินกันเต็มพื้นที่แม้นักท่องเที่ยว
หรือบรรดาคนแก้บนที่เดินทางมาน้อยลง
แต่นางรำคณะละครสุขสินบันเทิง
ที่ตั้งอยู่ข้างศาลพระการยังคงรำแก้บนตาม
ปกติหนึ่งในนางรำบอกกับเราว่านักท่องเที่ยวเงียบ

แล้ว แต่ตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้น และเชื่อว่าโรคฝี
ดาดลิงจะไม่ทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดลบบุรี
ซบเซาไปมากกว่านี้ โดยส่วนตัวพี่
แล้วอะพี่คนลบบุรีโรคฝีดาด
ว่าไม่คงไม่มาถึงที่นี่หรอกค่ะ
แต่อันนี้คนไม่รู้เขาก็ตื่นตนกกลัวกัน
เองไม่ยังไม่มาถึงที่นี่ก็มาเที่ยวลบบุรี
ได้ปกติค่ะไม่มีอะไรปลอดภัยค่ะลิง
ที่นี่รับรองว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
แน่นอนถ้าไม่ไปทำลายเขา

ไม่ไกลกันยังมีพระปางสามยอด
เป็นจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย
และต่างชาติต้องมาถ่ายรูป แต่มาวันนี้
พื้นที่โดยรอบพระปางมีเพียงเหล่าลิง
ท่านั้น พระปางสามยอด
ราณสถานที่สำคัญของจังหวัดลบบุรี

กระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด

กระแสข่าวการแพร่ระบาดของโรค
ฝีดาษลิงทำให้นักท่องเที่ยวที่นี่ลดลงครับจากวันละเกือบ
หนึ่งพัน คน ตอนนี้ลดลงเหลือไม่เกิน ร้อย คนครับ มุมมองนักท่องเที่ยวบอกว่าแม้โรคฝีดาษลิงกำลังระบาด
ในต่างประเทศ แต่พวกเขาไม่ได้มีความกังวล เพราะยังไม่มีรายงานการแพร่

อย่าไปตื่นตนกมากอย่าไปวิตกกังวล

ข่าวสารเพราะตอนนี้มันมัน

เขาเขาเตือนมาอย่างนั้นนะทางวิทยุนะ
เพราะ ลุงก็บอกว่าเออมันก็จริง
เลยมาแวะดูว่ามัน มีคนเยอะเหมือนแต่ก่อนไหม
แล้วก็มาดูก็ยังมีทยอยกันบางตา
ส่วนชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณตลาดมโนรา

แต่อยากให้เทศบาลทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยว
เพราะกระแสของโรคนี้ทำให้หลายคนเข้าใจผิด
แต่ตามหลักมันเป็นหน้าที่ของเทศบาล แบบก็ต้องประกาศ ต้องประกาศแล้วทำให้เขารู้ว่ามันยังไงยังไงไม่ต้องกลัวหรือว่าไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่เขาไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย ไม่มีมีมีแต่มีแต่คนอื่นมา แบบกลัวจะโรคลิงโรคลิง ถ้ามันเกิดแล้วซวยเลยทีนี้
มันก็ต้องดูแลต้องป้องกัน
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลบบุรี

อยู่ในกลุ่มโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนผ่านสารคัดหลัง
แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเกิดโรคนี้
ประชาชนที่กังวลยืนยันว่าขณะนี้
ยังไม่มีรายงานว่าลิงที่ลบบุรีติดเชื้อ
จึงสามารถมาเที่ยวได้อย่างมั่นใจ
ลพบุรีถึงแม้จะมีลิงค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ต่างคอยดูแลคอยกำกับนะครับ
แล้วก็เวลาเรามาเที่ยวลพบุรีก็ระมัดระวังนะครับ

ในบนความน่ารักก็จะมีความซุกซนอยู่นะครับ

ท่านก็เก็บข้าวเก็บของให้ดีนะฮะ
จะแย่งอะไรก็ให้ไป นะครับ
ถือว่าบริจาคเป็นอาหารของลิงไปนะครับ
ของลพบุรียังมีสิ่งที่น่าเที่ยวหลายๆอย่างนะครับ
ก็เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝูงลิงเหล่านี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี ชาวลพบุรีหล
ให้กลับมาเที่ยวที่นี่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดลพบุรีต่อไปชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพเนติชาวคงแก้วไทยรัฐทีวีรายงาน อืมก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ครับอ่า
เพราะว่าหลายคนก็คงจะกังวลใจจริง
แต่ก็จะต้องระวังกันล่ะค่ะ

ก็แล้วกันเพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของฝีดัดลิงในต่างประเทศ

แต่ในต่างประเทศนะครับศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรค

บอกว่าตอนนี้มีผู้ที่ติดเชื้อหลายประเทศนะครับท่านผู้ชมครับ

ข้อมูลล่าสุดในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะฮะ
มีรายงานผู้ติดเชื้อในประเทศ
ที่ไม่ใช่พื้นที่โรคประจำถิ่นเนี่ยสามสิบห้าประเทศแล้วนะครับ
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวันก่อนหน้านี้สองประเทศ
มียอดผู้ป่วยรวมเจ็ดร้อยสามสิบหกรายนะครับ
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวันก่อนสี่สิบราย
จำนวนนี้มีผู้ป่วยยืนยันหกร้อยหกราย
ผู้ป่วยสงสัยหนึ่งร้อยสามสิบราย
ประเทศที่มีผู้ป่วยสูงสุด
คือสเปนนะฮะสองร้อยสองราย
อังกฤษ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย โปรตุเกส หนึ่งร้อย ราย
แคนาดา หกสิบสาม ราย เยอรมัน สี่สิบห้า ราย
และประเทศที่เพิ่งพบผู้ป่วยติดเชื้อล่าสุด
ก็คือนอเวย์ฮังการี

ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดในไทยนะครับ
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่พบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อฝีดาดลิงในไทยนะครับ
นายแพทย์โอภาษย์การกวิงพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
ผู้ป่วยเข้าข่ายต้องสงสัยสามรายก่อนหน้านี้เนี่ย

มาตรการป้องกันที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
หลังจากที่พบข่าวในต่างประเทศ
คนก็กลัวว่าคนจากต่างประเทศเข้ามาแล้วจะเอาเข้ามาหรือเปล่า
แล้วเรามีการผ่อนคลายมาตรการเรื่องโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะ
ในการอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย

และจะเพิ่มมาตรการป้องกันโรคฝีดาดลิงเข้ามาเพิ่มด้วย
เฝ้าระวังกลุ่มผู้ที่เดินทางมาจากประเทศที่มีผู้ติดเชื้อเป็นพิเศษ

หากพบผู้โดยสารที่เข้าเกณฑ์ต้องสงสัย
การสอบสวนโรคจะใช้วิธีเฝ้าระวังแบบเข้มข้นคือยี่สิบเอ็ดวัน
หากแสดงอาการต้องสงสัยจะส่งตัวไปที่สถาบันบำราชนราดูลทันทีนะครับ
และเจ้าหน้าที่จะให้ความรู้กับผู้เดินทาง
เนื่องจากโรคนี้มันเห็นอาการชัด
อย่างโควิดไม่เห็นนะอาการใช่ไหม
แต่ฝีดาดลิงเนี่ยมันจะมีผื่นมีตุ่มขึ้น
แต่ข้อมูลเบื้องต้นพบว่าการติดเชื้อไม่ได้ง่าย
เหมือนกับโควิดสิบเก้านะครับต้องสัมผัสใกล้ชัด
ใกล้ชิดจริงคาดว่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทย
อันนี้ทางสาธารณสุขบอกแต่ก็จะไม่ประมาท
เพราะว่าเราเปิดประเทศแล้วมีคนเข้าออกเยอะมาก
เพราะฉะนั้นผู้ต้องสงสัยก็ต้องรีบแจ้งกัน

ให้ความรู้กันในวันนี้นะฮะฝีดาดลิง นะคะ